มาขอฝากเพลงใหม่หน่อยแล้วกันนะคะ
กับเพลงที่มีชื่อว่าทั้งจำทั้งปรับ

ภายใต้ค่ายเพลงของตัวเองนะคะ
นี่ ต้อง ออกเสียงแบบนี้ เลย เออ ตายแล้ว ชื่อค่ายน่า รักจังเลย เดี๋ยว

ก็ขอเป็นติ่งเป็นติ่งนิดนึงนะคะ
โดยเพลงนี้ค่ะเจ้าตัวยังได้ดึงสองหนุ่มนะ

เนื้อหาเพลงก็จะพูดถึงอะไร

ไปฟังเจ้าตัวมาเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ
พูดถึงคนเราเนี่ยชอบแบบมีความสัมพันธ์กับคนที่ชอบทำเราเจ็บใจแล้วก็ซ้ำอยู่อย่างนั้น
บางทีเขาทำให้เราเสียใจแล้วก็ยังรักเขาอยู่อย่างนั้น
แต่งเพลงนี้ขึ้นมาเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังแบบอยู่ในสถานการณ์แบบนี้
ให้ลองปรับปรับตัวเอง ลองจำดูว่าเขาทำให้เราเจ็บยังไงนะครับ

ใครที่ดูอยู่ก็ยังไม่ยังไม่เคยดูยังไม่เคยฟังก็ลองไปฟังกันดูครับ
พอเราทำบริษัทกับภรรยาทำกันสองคน
ถ้ามีถ้ามีลูกก็อาจจะต้องแบบหยุดบริษัทไปอะไรอย่างนี้เราก็ยังไม่พร้อมครับ
เป็นเพลงให้กำลังใจคนเจ็บนะคะเจ็บแล้วก็ต้องจำด้วยนะคะ
แต่ถ้าฟังขำนี่เลยทั้งจำทั้งปรับสแตมอภิวัฒน์นะคะ
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยเพลงส่วนใหญ่จะออกแบบ
ซิงเกิ้ลมาแต่ละเพลงเนี่ยเขาคิดชื่อเพลงกันนานกว่าเนื้อเพลงอีกนะ

ตอนนี้เนี่ยยอดวิวจะทะลุสิบล้านแล้วใช่ไหมคุณ
เกือบเกือบสิบล้านแล้วนะคะ